โอ้โหเรื่องนี้ดราม่าอยู่ในโซเชียลเลยนะฮะ
เพราะว่ามีน้องเขาเข้าไปซื้อของในห้าง
และน้องผู้หญิงใส่ผ้าถุงไป
ปรากฏรอปภเดินออกมาคุยกับน้องผู้หญิง
บอกแต่งตัวแบบนี้เข้ามาในห้างเนี่ย

อ้าวเดี๋ยวก่อนผ้าถุงนี่คือเป็นผ้าปะเต๊ะ

เป็นผ้าถุงผ้าปาเต๊ะทำไมจะใส่ไม่ได้

ถุงก็เป็นส่วนหนึ่งของชุดที่มันสวยงามเหมือนกันนะ
ดังนั้นคุณผู้ชมไปดูคลิปเหตุการณ์นี้หน่อย
เพราะว่าน้องนักเรียนเขาถ่ายกันไว้ได้นะฮะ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
เรียนหรือว่ามีโอกาสว่าเปลี่ยนผ้าเปลี่ยนอะไรที่ว่ามันน่าดูดีกว่า fitting ต้องอยู่โรงเรียน อืมอืมโอเคโอเค มันคือวัฒนธรรมไทยนะครับ วิทยายังใส่ได้เลย วิทยายังใส่ได้เลยขนาดสถานที่ราชการนะครับ
ยังใส่ได้เลยเพราะว่ามันเป็นผ้าที่เรียบร้อย

แต่ผ้าถุงไม่ใช่ผ้าถุงที่แบบเอาใส่อาบน้ำแบบนั้น

ขอบคุณมากขอบคุณมากครับ
นี่กลายเป็นคำถามผ้าถุงแล้วไงวิ
แล้วไงพี่รอปภนะทำไมถึงใส่ไม่ได้นะ

แต่พี่รอปภเขาบอกมันเป็นความรู้สึกของพี่ไง
พี่ว่าน้องเปลี่ยนผ้าซะหน่อยได้ไหม
คือรอปภเขาเข้าใจว่าเป็นผ้าถุงแบบนุ่งกระโจมอกอาบน้ำแน่ๆดูทรงแล้ว
แต่เอ๊ะรอปภเขาอยู่ที่สุราชใช่ไหม
หรือว่าเขาไม่ใช่คนพื้นถิ่นพื้นที่ถึงไม่รู้ว่าผ้าปาเต๊ะมันคือเป็นผ้าพื้นเมือง

น้องก็บอกว่าก็ไม่ได้ใส่แบบกระโจมอกอะไรมา
นี่ก็เป็นภาพปาเต๊ะสุภาพเรียบร้อยวัฒนธรรมประเพณี
นี่คุณดิฉันไปเที่ยวสุราชนะเพื่อนซื้อของฝากเป็นภาพปาเต๊ะ
คือทุกคนก็จะรู้สึกว่ามันเป็นผ้าดีผ้าพื้นเมืองไง
ภูมิใจเลยเวลาเราไปท้องถิ่นแล้วเราไปเที่ยว
เราก็ใส่ผ้าพื้นเมืองของเขานะคุณนะ
นี่ฮะกลายเป็นประเด็นดราม่าในโลกโซเชียล
เพราะว่าคลิปนี้น้องเอามาโพสต์ไว้ในโซเชียลนะครับ
แล้วก็มีชาวเน็ตเข้าไปแสดงความคิดเห็นกันเยอะเลย
มีคำถามมากมายบอกว่าเอ้าใส่ผ้าปาเต๊ะของไทยเข้าไปเดินห้าง
ไม่เหมาะสมตรงไหนล่ะพี่นะครับ
คนส่วนใหญ่ที่เข้ามาคอมเมนต์เนี่ยมองว่าโอ้โหรปภเนี่ยทำไมทำไมถึงห้ามน้องๆนะครับ
ทีมข่าวของเราได้พูดคุยกับน้องปลื้มนะน้องผู้ชายในกลุ่มนะฮะ
ปลื้มเป็นนักเรียนปวชแผนกการโรงแรม
เล่าให้ฟังว่าวันเกิดเหตุยี่สิบสองพฤศจิกายนน้องปลื้มมากับเพื่อนเลยนะ
บอกว่าปลื้มแล้วก็เพื่อนผู้หญิงไปเดินซื้อวัตถุดิบจะมาทำอาหารในวิชาเรียน
ก็วันนั้นเนี่ยใส่เครื่องแบบนั้นอย่างที่เห็นนะคุณ ใน จอด้านซ้ายนะ เป็นผ้าปาเต๊ะฮะแล้วก็เป็นเครื่องแบบนะครับ
ก็ตอนนั้นเดินอยู่ในห้างปรากฏรอปภห้างในคลิปเข้ามาตำหนิ
ตำหนิเพื่อนผู้หญิงที่ใส่ผ้าปาเต๊ะมาเดินห้าง
แต่อีกฝ่ายก็ไม่รับฟังอีกฝ่ายบอกความรู้สึกของพี่น้องต้องไปเปลี่ยนก่อนนะ

ปลื้มบอกว่าความคิดส่วนตัวกับชุดแบบนี้
มันเป็นวัฒนธรรมประเพณีที่ใส่กันมานานแล้ว
ในงานมงคลต่างดูเป็นเอกลักษณ์มีความงดงาม
ไม่เข้าใจว่ามันไม่เหมาะสมตรงไหนนะครับ
หลังคลิปเผยแพร่ออกไปเกิดกระแสดราม่า
คุณผู้ชมเราก็ต้องฟังความจากทางด้านห้างบ้าง

ไม่ให้คนใส่ผ้าถุงหรือผ้าปาเต๊ะผ้าไทยเข้าห้าง
คือน้องปลื้มบอกว่าเจ้าหน้าที่ของทางห้างนะได้โทรมาขอโทษแล้วครับ
พร้อมกับเดินทางมามอบกระเช้าถึงที่โรงเรียนเลย

โดยผู้ช่วยผู้จัดการห้างชี้แจงแบบนี้
ทางห้างไม่มีนโยบายควบคุมการแต่งกายของลูกค้าอยู่แล้วครับ
สามารถแต่งกายได้อย่างอิสระภายใต้กรอบของกฎหมายที่กำหนด
ส่วนกรณีของรอปภคนดังกล่าวตอนนี้ไม่ได้ให้มาทำงานแล้วนะ
แต่เรื่องจะมีบทการพิจารณาโทษหรือว่ายังไงต่อไปเนี่ย
เป็นอำนาจของบริษัทต้นสังกัดของรอปภ.

นี่แต่เอาจริงนะคุณผู้ชมที่ดูข่าวนี้เนี่ยมีคุณผู้ชมบอกมา

คือแกอาจจะเข้าใจผิดอะไรบางอย่างก็ได้มั้ง
ก็แล้วแต่ว่าทางบริษัทต้นสังกัดของรอปภ.

ทำไมใส่ผ้าถุงปาเต๊ะเข้าห้างแล้วยังไงเหรอ